นี่ใช้รถใช้ถนนนี่ต้องระวังแบบรอบด้านจริงนะคะคุณดอม
จะเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังคือรถคันนี้ของคุณครูเข้ามากับเพื่อนมากัน สองคนครับ
ก็ขับไปทีนี้มันมีรถสองคันแซง จังหวะที่คันแรกแซงไม่เป็นไรแต่คันต่อไปนะ เออ

พอหลังจากนั้นมาดูเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
กระจกรถข้างหน้าเนี่ยเกือบจะแตกนะมันมีอะไรไม่รู้

ค่ะ เป็นรอยแบบนี้ค่ะ
ร้าวแบบนี้เกือบจะแตกแล้วก็ทะลุมาอยู่แล้วอะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือถนนสายเอเชียค่ะขาเข้ากรุงเทพ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่ กลางสะพานรถไฟบ้านม้าเลยนะที่อยุธยา
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุไปดูรถสีเลือดหมูสีแดงค่ะ
ด้านหน้ากระจกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นรอยร้าวเป็นวงกว้างเลย
แล้วคนขับเนี่ยนะคะก็มากับเพื่อน
เป็นคุณครูนางสาวธิติพรภาษีอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นครูกศนอยู่ที่บางละมุงชลบุรีค่ะ
กับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงสองคนอยู่ในอาการที่ตกใจ

คุณครูเล่าให้ฟังว่าครูมากับเพื่อนมากันสองคน
ใช้เส้นทางถนนสายเอเชียค่ะจะไปอำเภอบางปะอิน
คุณครูก็วิ่งอยู่ตรงเลนสามอะนะ
แต่พอมาถึงตรงกลางสะพานขาลงข้ามรางรถไฟบ้านม้าเนี่ย
มันมีรถสองคัน จะแซงขวาจะแซงรถคุณครู ครับ
คันแรกผ่านไป ไม่แน่ใจเหมือนกันรถอะไรนะ

มันเหมือนมีวัตถุบางอย่างมากระแทกใส่กระจกแล้วเสียงมันดังมากคุณผู้ชม
ตอนนั้นตกใจค่ะรวมสติประคองเลยประคองรถประคองพวงมาลัยให้ดี
ชิดซ้ายลงสะพานเข้าช่องคู่ขนาน
เลี้ยวเข้าปั๊มเพราะว่าจังหวะตรงเนี้ย พอมันปึ๊กมาแล้วอะอืม
มันเป็นรอยร้าวคุณผู้ชมลองนึกสภาพสิคนที่อยู่ข้างหลัง
คนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยแล้วเห็นกระจกข้างหน้าเป็นแบบนี้
ใจไม่ดีอะแล้วมันมองไม่ค่อยจะเห็นทางแล้วเดี๋ยวลองฟังคุณครูหน่อยค่ะ
มีรถแซงหนูไปสองคัน แต่ตอนนั้นไม่มีรถตามหลังนะรถซ้ายอะไรอย่างงี้ก็ไม่มี คันแรกเป็นรถอะไรไม่รู้ไม่มั่นใจแล้วคันที่สองเป็นรถกระบะพอคันที่สองพ้นไป ก็มีวัตถุบางอย่างค่ะพุ่งเข้ามาเลย แล้วมันก็แตกพอกระจกแตกหนูก็ตกใจใช่ไหมคะหนูก็ชิดซ้าย ตอนนั้นก็คือมองแล้วรถข้างหลังไม่มีไม่มีตามมาแล้วก็มืดด้วย
คุณครูคุณครูไปมีเรื่องอะไรไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจหรือเปล่า
คุณครูสายหัวค่ะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแน่นอนเลย
ครูไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครเลยนะ
แล้วยังไม่รู้ด้วยค่ะคุณผู้ชมวัตถุที่มากระแทกกระจกด้านหน้าน่ะ
มันเป็นของแข็งนั่นแหละแน่นอนอยู่แล้วมันถึงแตกแบบนี้
แต่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร ครับ
ทีนี้คุณครูก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นความคึกขนอง
หรือครูไปขับรถแล้วทำให้ใครไม่พอใจเหรอเขาถึงมาทำแบบนี้
แต่ครูก็มั่นใจเลยนะว่าตลอดทางที่ขับมา ครับ
ไม่ได้ไปปาดไม่ได้ไปเฉียวไม่ได้ไปแซงอะไรใครเลย โอ้
ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าคุณครูงั้นไม่เป็นไรครับ
ใจเย็นก่อนเดี๋ยวลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภพระนครศรีอยุธยาก่อน
เดี๋ยวจะประสานนะถ้าเกิดมีความคืบหน้าอย่างหนึ่งอะ
คือต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเลยอะว่า
จุดนั้นมันมีกล้องวงจรปิดไหมแล้วก็ไปดูซิ
ว่าวัตถุที่บอกว่าตกมากระแทกมาจากกระบะคันที่สองที่คุณครูบอกจริงหรือเปล่า
โอ้โหอันตรายเลยนะเนี่ยฮะ ใช่ค่ะ
กระจกหน้าแบบนี้เลย เออแต่คุณครูเขามีประกันไง
ก็เดี๋ยว ประสานประกันให้ติดต่อไปซ่อมต่อไปนะคะครับ